บอกแบบนี้นะคะว่าปังไม่หยุดฉุดไม่ไหวแล้วค่ะ
สำหรับเทพบุตรลิเกคนใหม่ขวัญใจแม่ยกตัวจริงค่ะ
น้องโตโต้ธนเดชคนนี้เลยคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจพี่ป้านะอาเอฟซีทั้งประเทศค่ะ
คือภาพที่เห็นนี่คือเป็นวันที่วงสวงหนัง
น้องได้เล่นหนังเรื่องแรกแล้ว เอฟ ซี แม่ป้าไปเยอะมาก
ได้เล่นหนังเรื่องแรกในชีวิตผีฮาคนเฮ
ประกบตลกดังทั่วฟ้าเมืองไทยค่ะ
แค่วันบวงสวงนะคะแม่ป้าก็จัดฟู้ดทักมาให้เลย
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะดูช่อดอกไม้สักก่อนโอ้ยคุณค่ะ
มาลัยน้ำใจช่อดอกสีแดงสีเทาสีม่วงคุณผู้ชมอร่ามตาจริงค่ะ
งานนี้นะคะโตโต้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเลยค่ะว่าปลื้มอกปลื้มใจมาก
ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนนะคะว่าจากเด็กที่ร้องเล่นลิเกไปวันเนี่ยค่ะ
ก่อนจะมาประกวดร้องเพลงแล้วจะได้เป็นนักร้องค่ะ
แล้วมาวันนี้ค่ะโตโต้ก็ได้เป็นนักแสดงเลยค่ะ
ก็คือต้องขอบคุณมากนะคะที่ได้รับความรักความเมตตาจากพี่ป้านาอามากมายขนาดนี้
โตโต้บอกเลยนะคะว่าตอนนี้ถึงจะดังขนาดไหนนะคะ
ก็ยังไม่ทิ้งอาชีพลิเกแล้วก็เดินสายโชว์ตามที่ต่าง
แต่เพราะว่าตอนนี้โอมิคอนมันหนักจริงค่ะวงทุกยงทุกอย่างหยุดไปหมดเลยค่ะ
แล้วก็หันมาไลฟ์สดเนี่ยค่ะภาพที่เห็นนี่คือไลฟ์สดแลกน้ำใจมาลัยออนไลน์ไปค่ะ
ซึ่งโตโต้ก็ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงทั่วทั้งประเทศ
ที่ให้ความรักแล้วก็เมตตาโตโต้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยค่ะ
หลายคนบอกว่าเป็นแบบลิเกเทพบุตรอะไรอย่างนี้เรารู้สึกไงครับฉายานี้บ้างครับ
ก็ดีใจครับดีใจแล้วก็เรารู้สึกดีที่ว่าเรามีลิเกเราก็ยังมีงานสายวงการด้วย
เราก็เลยรู้สึกว่าเรายังได้เอาลิเกมาเผยแพร่ให้มันกว้างขึ้นอีก
จากที่คนอาจจะรู้จักลิเกมได้ไม่กว้างมากอะไรอย่างนี้
โควิดโอมิคอนมาแล้วทำไงคะแบบเลื่อน
โดนเต็มครับขนาดของโต้นี่งานแบบเจ็ดแปดคือคือโดนเลื่อนหมดเลย
เราก็เข้าใจได้เนอะเพราะว่ามันเป็นแบบงานอีเวนต์งานเปิดอะไรอย่างนี้
มันก็เลยจัดอะไรไม่ค่อยได้ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกสายอาชีพแหละ
ที่ได้รับผลกระทบตรงเลยอะไรอย่างนี้ครับ

ก็คือเป็นแบบเขาเรียกน้ำใจจาก
ใช่เป็นแรงน้ำใจแล้วยิ่งแบบไม่ได้เจอกันนานด้วย

แล้วก็ด้วยปีใหม่ด้วยอะไรด้วยบางทีก็จะยิ่งให้เยอะอะไรอย่างนี้ครับ
เขารู้สึกว่าเราร้องเพลงให้เขาส่งความสุขให้

แล้วก็รวมถึงที่อยู่ทางบ้านที่เขาฝากกำลังใจมา
ก็ขอบคุณมากสำหรับทุกกำลังใจทุกงานเลยไม่ใช่เฉพาะวันนี้
โชว์เมื่อไหร่ปุ๊บนะจะได้มีแรงไปดูคอนเสิร์ตน้องโตโต้เลย
ใช่ ใช่แล้วค่ะขวัญใช่แล้วค่ะ